หลายคนก็เรียกว่าปากแห้งอดอยากปากแห้งกับราคาของใกล้ตัวที่มันราคาสูงขึ้นนะคะ
แต่มีบางส่วนในวันนี้ที่ยิ้มได้ต้องบอกว่าดีใจลิงโลดแทบจะกรี๊ดเลยล่ะ
ทองคำ ทองคำโอ้โหร้านทองวันนี้คึกคักจริงคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าราคาทองคุณผู้ชมดูวันนี้ที่ประกาศล่าสุดตอนสี่โมงกับอีกเจ็ดนาทีนะคะ
ราคาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมทองแท่งเนี่ยรับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ
ขายออกสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบส่วนทองรูปภัณฑ์นะคะ
รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท สิบสอง สตางค์
ขายออก สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอ้โหดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นทอง ขึ้น ขนาดนี้ นะคะ ค่ะ ครับ เออ และส่วนใหญ่คนไปร้านทองไม่ได้ไปซื้อนะจ๊ะ
ไปขาย โอ้โหคือคนที่เก็บทองเป็นสินทรัพย์เนี่ยก็ช่วงเวลานี้ก็เวลาทองจริงๆอะค่ะ
นะคะต้องเอามาเพราะว่าถือว่าเป็นช่วงที่ราคาทองขึ้นสูงมากจริง ครับ
นะคะเยาวราชวันนี้เลยก็เลยมีสภาพแบบนี้ค่ะโควิดนี่ลืมกันไปชั่วขณะเลยคุณผู้ชมคะ
ประชาชนไปกันเยอะจริงๆเอาทองรูปพรรณมาขายเพราะว่าปรับราคาสูงกว่าเก้าร้อยบาทนะคะ
ราคาทองคำอย่างที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ก็ทำให้หลายร้านต้องจัดระเบียบกันเลยค่ะ
ให้ประชาชนต้องค่อยเข้าแถวทยอยกันเข้ามาในร้านเพราะว่าเขาต้องระวังเรื่องโควิดด้วยนะคะ
แล้วตลอดถนนเยาวราชย่านร้านทองถือว่าคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จำได้ไหมช่วงโควิดแรกโอ้โหเยาวราชก็เงียบเลย
วันนี้เยาวราชนี่คึกคักสูงสุดเลยล่ะ เพราะว่าราคาทองขยับตัวพุ่งสูงระดับนิวไฮอะค่ะครับ
เราไปคุยกับคุณป้านิพานะคะซึ่งเป็นท่านหนึ่งที่มาต่อคิว
จะขายทองเหมือนกันบอกมาตั้งแต่เที่ยงเอาทองมาขายค่ะ
เอาทองที่เคยซื้อไว้มาขายเพราะว่าไม่อยากเก็บเอาไว้กับตัวแหม
ช่วงนี้ของเอาไว้กับตัวก็อันตรายนะคะขโมยขโจรก็เยอะออกจากบ้านก็กลัวนะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็ขายเพื่อที่จะได้เอาเงินมาใช้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยค่ะ
วันนี้คุณแม่มารอตั้งแต่กี่โมงฮะ
วันนี้ที่มาต่อคิวเพื่อเอาทองขายเพราะอะไรแม่
มาขายค่ะ เอาแบบมาขายเพราะอะไรแบบว่าเศรษฐกิจหรือ
ก็ เก็บมันก็ลำบากไงโจรมันเยอะเนอะ เวลาไม่ค่อยอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบาก
ไปไหนก็เอาไปแล้วก็มันก็อันตรายไง

ก็ไม่ใช่แค่ที่กรุงเทพนะคะดิฉันเชื่อว่าทุกจังหวัดแหละ
ไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะย่านตลาดวโรรสค่ะ
ห้างทองอินซีทองก็คึกคักตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่านักลงทุนหันมาเกรงกำไรทองคำมากขึ้น
รอเวลาให้ขยับขายได้เงินนะคะ
วันนี้ก็เลยเนี่ยค่ะลูกค้ามากันเยอะทีเดียวนะคะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยเรื่องของสงคราม
แล้วก็เชื่อว่าคือขายวันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะ
มันอาจจะขยับขึ้นสูงกว่านี้อีกค่ะ
ช่วงนี้นะครับบรรยากาศร้านทองเชียงใหม่นะครับ
โดยเฉพาะร้านทองอินทรีทองเป็นไปอย่างคึกคัก
เนื่องจากว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะหันมาลงทุนทองทองคำแท่งกันมากยิ่งขึ้น
นักลงทุนก็จะเอารูปภัณฑ์มาขายทำกำไร

บางคนก็ขายแล้วซื้อเก็บเป็นทองคำแท่งนะครับ

ภาวะสงครามทำให้ราคาทองคำเนี่ยเป็นอะไรที่ร้อนแรงค่อนข้างมาก
ขึ้นมาจาก สองปีที่ผ่านมาเมื่อสิงหาคมปี หกสาม นะครับ
ทองคำเคยขึ้นทำจุดสูงสุดที่บาทละสามหมื่นกับสี่ร้อย
แล้วก็ปรับลดราคาลงมาเหลือ สองหมื่นห้าพัน
เป็นปรากฏการณ์ทองคำที่เหลือเชื่อมากๆครับพี่ นะครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านที่สะสมทองเอาไว้ด้วยนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็มาจากเรื่องของสถานการณ์โลกนะครับ
ตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นเองนะฮะ